ไปเที่ยวกันไหมไหมไหมไหม จะไปก็รีบไป

หมายถึงเพลงไปจะให้ผมรีบไปไหนล่ะ

ถ้าผมไปตอนนี้เขาไม่จ่ายค่าตัวผมทำไง
ก็ดีแล้วเขาจะได้จ่ายฉัน

ขึ้นเหนือไปกันที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดพยาวค่ะ
ที่พยาวนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมพระพุทธรูปหินทรายแกะสลักปางมารวิชัย
ซึ่งเขาคาดว่ามีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีเลยทีเดียว
และที่สำคัญพระพุทธรูปนี้เขาเรียกว่าพระยิ้มด้วย

ติดตามกันได้กับคุณวัชรีดวงใสในช่วงของตลอดหาเรื่องค่ะ
พระพุทธรูปหินทรายแก่สลักปางมารวิชัย
เป็นพระพุทธรูปที่มีประชาชนไปสักการะจำนวนมาก
เนื่องจากมีลักษณะรูปร่างสง่างาม
ใบหน้าและปากมีลักษณะยิ้มอย่างสงบ
และมีดวงตาที่ชอบมองตามผู้คนที่มาสักการะบูชา
จนมีชาวบ้านเรียกว่าพระยิ้ม
สาเหตุที่พระพุทธรูปหินทรายแก่สลักปางมารวิชัย
มีลักษณะที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
เพราะคนสมัยโบราณได้สร้างโบราณวัตถุ
ด้วยความเลื่อมใสสัทธาจิตใจสงบ
พระพุทธรูปจึงออกมายิ้มต่างจากพระพุทธรูปองค์อื่น
อกจากนี้ยังมีโบราณวัตถุอีกหลายชิ้น

กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ให้ประชาชนได้ศึกษา
คุณผู้ชมคะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ
นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติภูซางจังหวัดพะเยาค่ะ
และด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือน้ำตกภูซางค่ะ
และลำห้วยตรงนี้นะคะเรียกว่าลำห้วยน้ำเปื่อย
ซึ่งเป็นน้ำเย็นจะไหลไปสมทบกับน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาประมาณสิบห้าเมตร
ซึ่งน้ำตกเป็นน้ำอุ่นค่ะ อุณหภูมิประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
น้ำเย็นกับน้ำอุ่นไหลมาสมทบกัน
ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่มากในช่วงหน้าร้อนนะคะ
แล้วก็น้ำตรงนี้แหละค่ะก็จะหล่อเลี้ยงชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนต่อไปด้วยค่ะ
หลายคนเรียกน้ำตกแห่งนี้ว่าน้ำตกอุ่นค่ะ
มีน้ำตลอดทั้งปี น้ำใสปราศจากกลิ่นกำมะถัน
บริเวณใต้น้ำตกเป็นแอ่งน้ำเหมาะสำหรับลงแช่น้ำอุ่นให้สบายตัว
ส่วนบริเวณเหนือน้ำตกมีเส้นทางชมป่า มีสภาพเป็นป่าพรุน้ำจืดที่เต็มไปด้วยพันไม้แปลกตานานาพันธุ์
ซึ่งหาชมได้ยาก อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น
แถมใกล้ๆกันยังมีบ่อซับน้ำอุ่นซึ่งเป็นบ่อน้ำตามธรรมชาติ
และเป็นแหล่งต้นน้ำของน้ำตกภูซาง เป็นบริเวณที่มีธารน้ำอุ่นผุดขึ้นมาจากใต้ผืนดิน
ชมธรรมชาติกันเต็มอิ่มแล้วเราไปหาผลไม้อร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ
นี่เป็นไร่สับปะรดภูแลที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงราย
ที่ขึ้นชื่อของความอร่อย กรอบ กินสดๆที่ไร่ได้ทั้งบรรยากาศและความอร่อยสดใหม่จริงๆค่ะ
จากการสอบถามเจ้าของไร่บอกว่าซื้อพันธุ์มาปลูกเพียงแค่ครั้งเดียว
จากนั้นนำมาขยายพันธุ์เอง หากต้นไหนสมบูรณ์ก็จะออกผลประมาณ ห้าถึงหก ผล
และสามารถเก็บขายได้ตลอดทั้งปี นับเป็นของดีอีกหนึ่งสิ่งของที่นี่เลยค่ะ
เที่ยวมาทั้งวันแล้วไปนวดให้หายเมื่อยกันดีกว่า
การนวดที่นี่เรียกว่าการย่ำขาง เป็นวิธีบำบัดรักษาวิธีหนึ่งของระบบการแพทย์พื้นบ้านล้านนา
โดยจะใช้เท้าชุบไพรหรือน้ำมันงาไปย่ำบนค้างที่เผาจนร้อน
แล้วนำไปย่ำบนร่างกายหรืออวัยวะของผู้ป่วย
ขางคือโลหะเหล็กที่นำไปหล่อจนเป็นใบขางสำหรับไถนา
เป็นสถานที่ที่ส่งเข้าประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ สิบเอ็ด

เพื่อมีวัตถุประสงค์ส่งเสริมการตลาด
และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยค่ะ
โหน่าไปเที่ยวมากเมื่อสักครู่นี้นวดกันเท้าไหม้เลยนะ
ไม่ใช่เท้าไหม้เป็นวิธีการสปาของเขา
มีคุณผู้ชมส่งมาด้วยว่าอยากไปเที่ยวภูซาง
ถ้ามีเวลาก็แวะเวียนกันไปได้เลยนะคะ
รวมไปถึงขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งมาเป็นบทกรอนยาวมากเลย
เดี๋ยวเราจดไว้แล้ว มีเตรงเตรงมาด้วยนะ เอาล่ะส่วนช่วงนี้เที่ยวกันต่อเนื่องนะครับ
จะพาไปที่อำเภอลีจังหวัดลำพูน
ชิล เอาล่ะไปดูกันหน่อยครับ
นี่แหละครับบริเวณรอบวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม
ตำบลนาสายอำเภอลีจังหวัดลำพูนนะ
ก็มีชุมชนปากากยอครับ
ที่เข้ามาอยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ

เป็นชุมชนที่ยังคงรักษาวิถีชีวิต
ประเพณีวัฒนธรรมของกะเหลี่ยงโบราณ

ทั้งทั้งที่รอบหมู่บ้านนะครับ

ยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ

ทำไร่ทำสวนแล้วก็ทอผ้านะครับ

มีน้ำไหลออกมาตลอดทั้งปีครับ
ชาวปากากยอนั้นก็เชื่อว่า

น้ำในบ่อเนี่ยไม่เคยแห้งขอด
แม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าแรงนะครับ

คือจะมีบ่อน้ำขนาดเล็ก
กว้างประมาณสามนิ้วลึกหนึ่งฟุต

เป็นที่ขุดศิลาแรงของชาวบ้าน

แล้วบังเอิญว่ามีการพบ

น้ำบ่อเนี่ยเปรียบเหมือนกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์

ช่วงนั้นก็เริ่มมีการมาอยู่
แต่ว่ากลุ่มกลุ่มแรกที่มาอยู่

ไหนเราก็จะมาอยู่ที่นี่แล้ว

ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ใช้น้ำปลาปลา

ทั้งฟากทั้งอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มุม

โดยเมื่อเข้าสู่อำเภอลีจุดแรกที่จะต้องเข้าไปกราบไหว้ก็คือ
วัดบ้านป่างครับของครูบาเจ้าศรีวิชัย
วัดพระพุทธบาทผาหนามของครูบาอภิชัยขาวปี

โดยจุดทางขึ้นชมพระพุทธบาทอยู่บนยอดดอยนะครับ
มีประตูเข้าสู่วัดแล้วก็มีนายทวารบาน
นี่นี่ ปกติยักษ์เขาจะถือกระบองนะคะ ไม่พอ

ก็สร้างความประหลาดใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปชมวัดนะครับ
เมื่อไปถึงที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท
ก็สามารถชมวิวอำเภอลีได้โดยรอบครับ
นอกจากนี้ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม
ยังสร้างพระเจดีศรีเวียงชัย
มีความงดงามเป็นอย่างยิ่งครับ

นี่ขนาดเรามองจากภาพที่เราถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะ

ถ้าไปเห็นกับตาเนี่ยรับรองว่าต้องสวยมากแน่เลย
แล้วลำพูนก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีวัฒนธรรมมีอารยธรรม
รวมไปถึงเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เรานำมาเสนอด้วย
มีเวลาอย่าลืมไปเที่ยวภาคเหนือนำเสนอกันไปเยอะแล้ว

ใจร้อนแต่ช่วงนี้ใจร้อนอากาศมันร้อนใช่ไหมมันร้อนไง
หลายคนก็ส่งมาว่าช่วงนี้ร้อนแล้วนะคะ
ร้อนแบบนี้พาไปหาอะไรดับร้อนให้มันชื่นอกชื่นใจกันหน่อย
เดี๋ยวผมพาไปเลยไปทานน้ำเมลอนกัน

หวานหอมเลยทีเดียวที่จังหวัดกาญจนบุรี
ติดตามได้ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตเมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพดีการันตีความงอก

น้ำเมลอนปั่นโอ้โหนี่แหละที่เรามาเมลอนครับคุณผู้ชมครับ
ที่นี่ที่ฟาร์มเจียไตจังหวัดกาญจนบุรี
เขาขึ้นชื่อเรื่องของเมลอนบอกว่าหวานอร่อยนะครับ

รสชาติเยี่ยมมากได้กลิ่นของเมลอน
รวมไปถึงเนื้อของเมลอนเน้นๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
แถมมันยังหวานหอมอีกต่างหาก
หวานหอมแบบนี้ กินแค่น้ำปั่นไม่พอ
เดี๋ยวต้องไปดูผลเมลอนด้วย
เขาบอกว่าที่นี่นี่ผลใหญ่ผลแน่น
แล้วก็เนื้อเนี่ยหวานหอมอร่อยต่างหาก
เขามีวิธีปลูกยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับติดใจน้ำเมลอนปั่นคุณผู้ชม
ไปกินมาแล้วไปดื่มมันมาแล้วโอ้โหอร่อย
หวานหอมมากเป็นผลผลิตที่สำคัญของที่นี่
ที่เจียไตฟาร์มจังหวัดกาญจนบุรี

แบบนี้หวานหอมอร่อยเนี่ย

ไปคุยกับผู้รู้กันหน่อยดีกว่าครับตอนนี้รออยู่แล้วด้วยครับ
สวัสดีครับ เชิญทางนี้นิดนึงครับ
มาพูดคุยกันหน่อยว่ากว่าจะมาเป็นลูกเมลอนแบบนี้
ปลูกยังไงแล้วมีวิธีการอย่างไรนะครับพี่พรชัยเนี่ย
เป็นผู้ดูแล แปลงปลูกแห่งนี้ถูกไหมฮะ ครับ ครับผม
วิธีการปลูกอย่างแรกเลยกว่าจะมาเป็นลูกเมลอนเนี่ยฮะ
ทำอย่างไรบ้างเอ่ย ก็ตอนนี้ก็คือหนึ่งเนี่ย
เราต้องเลือกสายพันธุ์ก่อน ว่า เลือก สายพันธุ์
ใช่ครับ เป็นเม็ดเนื้อเขียว ครับ
หรือว่าเนื้อสีส้ม ลูกใหญ่ๆแบบนี้
มันใช้เวลามากน้อยขนาดไหนครับกว่าที่มันจะโตขึ้นมาในขนาดนี้
ก็คือตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงเก็บเกี่ยวเลยเนี่ยประมาณ แปดสิบ วันครับครับ
วัดความหวานของเราเคยวัดได้ระดับไหนฮะ
คือจริงๆแล้วเราเราผ่าแล้วก็มาเราวัด test ดูเนี่ย
จะต้องไม่น้อยกว่า สิบสาม บิกนะครับ
แวบ คุณผู้ชมครับลูกมันใหญ่ขนาดนี้
ขนาดของแต่ละชนิดแต่ละไซส์มันก็มีความแตกต่างกัน

จริงแล้วใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับครับ
เพราะความหวานของมันเนี่ยถ้าเกิดใหญ่เนี่ยเนื้อจะหนา

ความหวานเนี่ยของเมลอนจะเริ่มจากไส้เข้าไปถึงเนื้อ อื
ลูกผล ที่ดีเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดแปดถึงสอง กิโลจะดี
นะครับแล้วก็ที่ร้านค้าที่จะไต่ทรงวาด แล้วก็ที่ฟาร์มปากช่อง
ถ้าเกิดเป็นของฟาร์มนะครับ จะเป็นอ่าของคั่วจะเป็นสีเขียว ครับผมแล้วก็สติกเกอร์ของเจียไต ใช่ครับ ครับผมครับอันนี้จะเป็นเจียไตเจียไตแท้ครับ ครับ มีสติก เกอร์ด้วยนะครับ อ่าแบบนี้จะต้องเป็นสีเขียวด้วยเหมือนกัน ครับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะซื้อหารับประทานเอาไว้ก็สามารถติดต่อมาได้รวมไปถึงคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะนำไปเพาะปลูกเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมก็สามารถติดต่อมาได้ด้วย เอาละครับและนี่คืครับผม อทั้งหมดของในช่วงมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์นะครับต้องขอขอบคุณคุณพี่พรชัย
พักกันสักครู่ช่วงหน้าเรื่องราวของของกินยังมีให้ได้ชมอีกเพียบเลยครับ